หมี่กรอบหนึ่งรายการอาหารมงคลของชาวไทยพวน โดยขั้นตอนแรกจะต้องเตรียมหมี่ที่ทอดไว้ก่อนแล้ว
ต่อจากนั้นก็จะถึงขั้นตอนการปรุงที่เริ่มจากการเจียวหอมแดงในกระทะให้หอม
ใส่เครื่องปรุงรสอย่างน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา
และที่ขาดไม่ได้คือซอสแดงให้ได้รสเค็มเปรี้ยวหวาน
แล้วจึงนำหมี่ขาวที่เตรียมไว้ลงไปผัดในน้ำปรุงที่เริ่มงวดได้ที่แล้ว
คลุกเคล้าหมี่อย่างเบามือป้องกันการแตกป่น
เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ยกออกจากกระทะ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน